แต่งเป็นขั้นตอนที่เกิดขึ้นในขณะที่กำลังปั้นขึ้นรูปบนแป้นหมุนที่เรียกว่าพมร
หลังจากที่ช่างได้ขึ้นรูปทรงได้ตามที่ต้องการแล้ว
ก็จะมีอุปกรณ์สำหรับการตกแต่งให้เกิดเป็นลวดลายจากการขีดหรือการขูด
ขณะที่ดินกำลังหมุนอยู่บนพมร
ซึ่งช่างที่ทำจะต้องมีความชำนาญรู้จังหวะของการหมุนพมร
และจังหวะของการกำหนดเส้นลวดลายลงบนชิ้นงาน
การตกแต่งเช่นนี้จะทำให้เกิดลวดลายที่มีความต่อเนื่องสวยงามและมีความสม่ำเสมอ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน